มาดูที่เรื่องราวอาถรรพ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของโรงพักหนองแขมนะครับ
สพนแขมสนหนองแขมนี่มีทั้งโรงพักหลังเก่ากับหลังใหม่นะครับ
หลังเก่านั้นก็ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี
ตอนนี้ทางเขตน้องแขมได้เข้าไปปรับปรุงภูมิทัศน์
เพื่อจะบุรณะให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางด้านวัฒนธรรม
แล้วก็ไปเจอสิ่งที่ชาวบ้านนั้นได้พูดถึงกันมานาน
เกี่ยวกับอาถรรพ์ของต้นตะเคียนที่นำมาเป็นเสาของโรงพักหลังเก่า
ต้นนั้นก็มีน้ำมันตกมาด้วยนะครับ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเราจึงลงพื้นที่
ไปดูว่าอาถรรพ์เรื่องนี้ตกลงแล้วเป็นอย่างไรกันแน่

หนึ่งในพนักงานฝ่ายรักษาความสะอาดเขตน้องแข็ม
ที่เคยเข้าปรับภูมิทัศน์พื้นที่หลังโรงพักเก่าน้องแข็ม

อ้างว่าสามารถสื่อสารกับวิญญาณหญิงสาว
ที่สิงในต้นตะเคียนกลางอาคารเก่าสน.หนองแขมได้
เขาก็ได้จะมาบอกว่าเขาดีใจที่มาตามให้เขา
เมื่อก่อนเขาอยู่แบบลกนะ
อยู่แบบโลกนี้มาทำให้เขาเขาก็ดีใจเขาก็ชอบ
ที่มีชุดไทยที่พวกคุณคุณเอามาให้เขาเขาก็ได้ใส่นะ
นั่นแหละอยากได้โชคกับเขาไปขอเขา

ขณะที่พนักงานเขตน้องแข็มเข้ามาปรับพื้นที่รอบอาคารเก่า
แม้ก่อนลงมือได้ทำพิธีบวงสวง
แต่ก็ไม่วายเกิดเหตุการณ์ประหลาดกับพนักงานหลายคน
เช่นกัน จนต้องทำพิธีขอขมาอีกรอบ
ถึงจะสามารถลงมือทำงานต่อได้
มีเจ้าที่ของเราที่แบบ ตัดต้นไม้นะครับ

ก็คือกำลังจะเก็บกระเช้าที่ขึ้นต้นไม้
กำลังจะเก็บพอดึงอันนี้ออกปุ๊บ
ก็กระเช้าทับนิ้วนิ้วก้อยขาด
แล้วก็มีเจ้าที่คนหนึ่งรับกิ่งไม้ข้างบน

โดยที่คนที่ฟันไม่มีสติ
ฟันอย่างเดียวเลยจนเรียกชื่อ
จนตกใจฮะมีอะไร
ก็บอกเอานะไปฟันเขาทำไมบอกไม่ได้ฟัน

ก็เย็บไปเจ็ดแปดเข็มนะครับ

อาคารเก่าสนหนองแขม และร่องรอย

วันใกล้หวยออก เพราะต่าง

สาวสิงสถิตอยู่และวนเวียนให้โชค

ผนังแตกกร่อน ประตูหน้าต่าง
ที่หมดสภาพของเรือนไม้ทรงปั้นหยา

เป็นที่ทำการเก่าของสน.หนองแขม

และถูกทิ้งร้างตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย

ตำรวจเราเองเนี่ยก็มีมันก็มีอะไรแปลกนะ

ก็อาจจะความเชื่อของเราด้วยว่า
ถ้าเราทำดีนะครับก็จะไม่มีอะไรมาทำเราได้นะครับ
สิ่งนี้นะครับก็มันก็เห็นมาตลอดนะครับว่า
สองต้นเนี่ยเขาจะมีอะไรเยิ้มมา
แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะว่า
ก็ไม่เป็นไรเขาอยู่ของเขาไปนะครับ

ไม่ให้เป็นอะไรนะครับในส่วนในส่วนที่ความเชื่อนะครับ
สน.หนองแขมและสำนักงานเขตหนองแขม
เพื่อใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของเขตน้องแข็ม
แต่เหตุการณ์ประหลาดกับพนักงานที่เข้ามาตัดต้นไม้หลายคน
กลายเป็นที่โจษจันถึงอาถรรพ์ของเสาตะเคียน

โรงพักอายุเก่ากว่าร้อยปีอีกครั้ง

ความศรัทธาและความอาถรรพ์ของโรงพักแห่งนี้
เป็นตำนานที่เล่าผ่านประสบการณ์ของแต่ละคน

แต่สิ่งนี้ก็ล้วนเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล